ขออิงน้องดิสนี่นิดนึงละกันนะคะ
เจ้าแจ๊ริมจอของเราวันนี้ค่ะจะพาไปดูสกิล
ภาษาอังกฤษ พูดภาษาอังกฤษตัวแค่ ดิสนีย์พูดได้แล้วนะ ระวังหูคุณผู้ชมให้ดีๆนะคะ ไปติดตามกับ หุย ได้แล้วเหรอ
งเจาะแจ๊ริมจอ เจาะแจ๊ริมจอ อ้าวเกิดอะไรขึ้นเมื่อสองสีพี่น้องลูกแม่อุ้มคนสวย
เขาเถียงอะไรกันนะ น้องดิสนีย์ถึงกับพูดภาษาอังกฤษแบบดิสดิสสไตล์
แหมเห็นตัวแค่นี้สู้ยิบตานะคะพี่
แต่เอ๊ะพอลองเงียบหูฟังดูดีๆก็รู้เลย
ศึกครั้งเนี้ยแย่งรีโมทเป็นเหตุสังเกตได้ งานนี้ไม่รู้จะจบยังไง
แต่ที่แน่ๆ หูอื้อไปหมดไม่ได้ยินอะไรแล้วค่ะ ดิสนีย์ค่ะ
วันวันที่นี้